พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ก็เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วิ่งราวทองจี้ชิงทรัพย์ร้านทองเนี่ย
จบไม่สวยสักรายนะคะก็จบที่ตำรวจทุกราย
นี่ก็เป็นอีกรายหนึ่งค่ะอายุสามสิบเอ็ดคิดสั้นนะคะ
ชิงทองคำหนักสี่บาทที่ห้างดังที่จังหวัดชนบุรี
แล้วมาแบบเดิมเลยค่ะทำทีนะคะเข้ามาขอดูสร้อยทองตามปกติ
แต่ลักษณะคือเหลียวซ้ายแลขวานะคะหลังจากนั้นก็ฉวยโอกาสนะคะ
ฉกทองวิ่งออกจากร้านไป คนในร้านก็ตกอกตกใจ
นี่คือที่ห้างทองโต๊ะกังเยาวราชอยู่ที่ห้างดังตำบลดอนหัวร่อ
ไปแล้วคุณพระราพรไปแล้ว เนี่ยค่ะไปแล้วค่ะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตำรวจดอนหัวรอดได้รับแจ้งก็ตามตัวทันทีเลยค่ะ
ชุดสืบสวนตำรวจจราจรรอปภของห้าง
สุดท้ายนะคุณผู้ชมจับได้นะจับได้
แล้วก็นำตัวมาที่ร้านทองที่เกิดเหตุค่ะนี่แหละค่ะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะมาพร้อมตำรวจ
นายสมยศใจทนอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวบ้านตำบลดอนหัวร่อ
มาพร้อมกับของกลางนะคะสร้อยคอทองคำนะคะ
น้ำหนักสี่บาทแสนสองนะคะที่เอาของเขาไปนะคะ
ก็รับสารภาพว่าทำไปเพราะว่าเป็นหนี้เงินนอกระบบ
นัดจะจ่ายเจ้าหนี้ในสิ้นเดือนนี้แต่ว่ายังหาไม่ได้
ก็เลยคิดสั้นนะคะมาชิงทองแบบนี้
ก็นัดเขาจะมาเก็บสิ้นเดือนนะครับ อ๋อเขาจะมาเก็บสิ้นเดือนนี้อ่าแล้วทำไมเราถึงไปเป็นหนี้นอกระบบเขาไปเล่นการพนันไหม ก็ยืมมาใช้จ่ายมันทับถมครับ เหรอแล้วแล้วเล่นการพนันการพนันอะไรบ้างเปล่า ไม่เล่น แต่เราทำไมมันเป็นหนี้เยอะขนาดนั้น ไม่ได้เล่น ใช้จ่ายหมุนแบบไม่มีตัดต้นก็ดอกมันทบ
ตำรวจก็เตือนนะคะว่าใครจะคิดหาเงินแบบนี้คิดสั้นนะคะ
เพราะว่า จบที่ตำรวจทุกรายค่ะ อ่า ครับ